เปิดปากกับภาคภูมิ
ที่ห้วยขยุงตอนนั้นน้ำกำลังมาจากศรีเกตเหมือนกันห้วยขยุงก็หลายสิบปีเขาไม่เคยท่วมก็ก็มาท่วมปีนี้ ผมว่า

น้ำมาเยอะมาก ผมเนี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับที่นั่นผม
จะดูเจ็ดวันเจ็ดวันหลังจากนี้ไปว่ามันจะถึงไหนหรือเปล่าเพราะ

สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
เราคุยกันเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อนะฮะเพราะว่าช่วงนี้หลายพื้นที่หนักจริง
บางพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าในรอบสิบปีหรือว่าตั้งแต่ปีห้าสี่เนี่ย
ปีนี้ก็หนักแทบไม่แพ้กันนะครับโดยเฉพาะอุบลราชธานีทางภาคอีสานด้วย
ท่านที่อยู่ที่อุบลนะครับ ฟังสถานการณ์วันนี้หน่อยนะครับถ้าท่านฟังได้
หรือว่าถ้าท่านลำบากเดือดร้อนจริงตอนนี้ดูทีวีไม่ได้นะฮะติดตามข่าวสารก็ลำบาก
ท่านที่มีญาติพี่น้องอยู่ที่อุบลเดี๋ยวฟังข้อมูลพร้อมกัน
จะได้ส่งต่อข้อมูลข่าวสารในการเตรียมพร้อมรับมือหรือว่าการเตรียมตัวเตรียมใจ
หรือว่าการป้องกันแก้ไขปัญหากันนับจากนี้เป็นต้นไปด้วยผมจะพยายามไล่ให้หมดนะฮะ
สถานการณ์น้ำท่วมทางภาคอีสานหรือว่าอุบลหรือว่าจุดอื่นที่ต้องระวัง
วันนี้ทาง อาจารย์เสรีที่ผมเรียนเชิญมาพูดคุยด้วยเนี่ยเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการเพิ่งคุยกัน
อาจารย์เสรีบอกว่านี่อีกสิบวันชาวนครชัยศรีที่นครปฐมฝั่งแม่น้ำท่าจีนก็ต้องระวังนะ
เดี๋ยวท่านที่อยู่ที่นครชัยศรีเดี๋ยวท่านรอฟังด้วยนะครับ
วันนี้แขกรับเชิญที่อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ดรเสรีสุภราทิตครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ต้องเรียนเชิญมาพูดคุยกันหน่อยฮะ ปีนี้ น้ำท่วมหนักจริง ถ้านับจากปีห้าสี่จนมาถึงปีนี้เนี่ย ครับ ๆจริงๆครับ
ถ้าถ้าเอาเฉพาะสถานการณ์น้ำท่วมที่ท่วมพื้นที่ต่างอยู่เนี่ยอาจารย์คิดว่าเป็นยังไงฮะ
อุบลเขาบอกปีหกสองเนี่ย จากปีห้าสี่มาหกสองเขาคิดว่าเขาหนักแล้วนะครับ
มาหกห้าเขาบอกตอนนี้เนี่ยโอ้โหอาจารย์

ผมจำได้ว่าผมมาครั้งก่อน

คุณภาคภูมิถามผมว่าจะหนักกว่าหกสองไหม

ที แต่โนรูเดินไปถึงเหนือน้ำ ก็คือน้ำก็จะกลับมาใส่อุบลอีก อืม ครับ
จังหวะกลับนั่นแหละมันถึงหนักกว่า

ภาคอีสานโดยรวมหรือว่าที่อุบลด้วยเนี่ยฮะ ครับ
ขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วม มันเกิดอะไรขึ้นและจะไปยังไงต่อ
ครับคือณขณะนี้เองผมคิดว่าสถานการณ์ เริ่มทรง

เริ่มส่งก็คือหมายความว่าน้ำที่จะมาเติมลงในแม่น้ำชีแม่น้ำมูลก็ตามเนี่ย
แน่นอนว่าเขื่อนอุบลรัฐเนี่ยยังเติมอยู่วันละ
และน้ำจากโคราชน้ำจากบุรีรัมย์พิมายอะไรต่างๆก็ลงไป
เพราะฉะนั้นพอลงไปเขาลงมาได้ประมาณสัปดาห์แล้ว
ทำให้อุบลเนี่ยก็เริ่มเขาเรียกว่าอยู่ในสถานะการคงที่
คือหมายว่าน้ำเข้ากับน้ำออก ครับ นะครับมันก็ทำให้อุบลอยู่ระดับนี้
แต่นี้สถานการณ์จากนี้ต่อไปเนี่ยเขื่อนไวรัสเนี่ย จะปล่อยน้ำระดับเนี้ยน่าจะเป็นสัปดาห์
เขื่อนอุบลรัฐอยู่ที่ แม่น้ำชีครับขอนแก่นครับก็แม่น้ำพองแล้วก็ลงแม่น้ำชีนะครับ
ทีนี้ประเด็นสำคัญคือว่า กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ว่า
ไม่ถึงโนรูใช่ไหม ไม่หนักเท่าโนรู นะ แน่นอนครับ ไม่ หนักแน่ครับนั่นคือสิ่งแรกนะครับ
อันที่สองก็คือว่าอีสานก็พรุ่งนี้จะเริ่มหนาวนะครับจะหนาวสามถึงสี่องศาได้
นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าความกดอากาศสูงจากแผ่นดินใหญ่มาแล้ว
เพราะฉะนั้นพายุเนี่ยไม่ชอบ เพราะว่าเป็นอากาศแห้ง ไม่ได้เป็นอาหารเขา
เพราะฉะนั้นเขาก็จะอ่อนตัวลงนะครับอ่อนตัวลงเนี่ยก็คือหมายว่า
กำลังมันเริ่มมันล้าแหละ แต่ อุบลเป็นด่านหน้าอย่าลืมนะฮะครับ อืม
ล้ายังไงก็ต้องตกที่อุบลก่อน ถูกไหมเพราะฉะนั้นอุบลอำนาจเจริญมุกดาหาร ครับ
ขึ้นไปทางแม่น้ำชีนแม่มูลเนี่ยเขาจะหมดแรงแค่ไหนเนี่ย
ก็ต้องติดตามว่าจะหมดแรงขนาดไหน ครับ อาจารย์ ไอ้ไอ้ที่ว่าพรุ่งนี้ที่ว่าจะมีพายุ
แต่เข้าเวียดนามก่อน แต่ก็จะมีผลกระทบมาถึงไทยนี่แหละ ใช่ครับครับผม
ก็สิบห้าเนี่ย ใช่ครับ ซึ่งคาดว่าคือสิบห้าคือวันเสาร์
ครับผมแต่จะหนักยังไงเนี่ยอันนี้ต้องติดตาม
เพราะว่าเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าอะไรชนะอะไรคือหมายว่า
ความกดอากาศต่ำจากพายุจะสู้กับกดอากาศสูงจากแผ่นดินใหญ่เนี่ยสู้กันเนี่ย ตัวไหน ชนะใช่ไหมถ้า กำลังของความกดอากาศสูงมีไม่พอเ ขาก็หนักขึ้นแค่นั้นเอง นะครับก็ขึ้นกับตัวนี้นะครับที่จะต้อง ดู ต่อไป ครับ ถ้า ถ้าไล่เส้นของภาคอีสานเนี่ย
แน่นอนว่า แม่น้ำชีกับแม่น้ำมูล เขาก็ต้องไหลลงไปที่แม่น้ำโขง ครับ
ใช่ผ่านโดยผ่านอุบลราชธานีแน่นอน
อุบลคือจังหวัดสุดท้าย ของทางฝั่งอีสานที่จะไปแม่น้ำโขง ถูกต้อง

มันเกิดอะไรขึ้นกับทางภาคอีสานในปีนี้ที่ที่น้ำมาเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะอุบลน้ำเยอะเหลือเกิน
ปีนี้เนี่ยฝนตกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มากกว่าปีห้าสี่นะครับ
อ๋อตกเยอะกว่าเลย ตกเยอะกว่าปีห้าสี่ ตกเยอะกว่าครับ ครับแน่นอนนะครับ
ประกอบกับ ชัยภูมิเนี่ยของทุกอย่างนะครับ
ถ้าดูภาพทุกอย่าง อันนี้แผนที่ภาคอีสานนะฮะ
ครับนี่เป็นจังหวัดนะฮะถ้าเราใส่แม่น้ำชีตอนบนไป
แล้วก็แม่น้ำมูลอยู่ทางล่างนะทั้งสองสายเนี่ย
ก็จะมาเจอกันที่อุบล แต่ว่าตอนนี้ ที่อุบลเนี่ย แน่นอนว่ารับน้ำได้สัก สองพัน กว่าๆ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
นะครับสองพันห้าร้อยนี่ก็ เราก็อาจจะมองว่าโอ้สองพันห้าร้อยนี่ก็เยอะนะถ้าเรามองจินตนาการเรามองอย่างเจ้าพระยาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสามพันห้าร้อย
ก็จะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งใช่ไหมนั่นคือเขารับได้ขนาดนั้นแต่ว่าปีนี้เขามาขนาดนี้เกือบหกพันแล้ว
ก็เกินเกินลิมิตเขามาก ครับเมื่อปี หกสองเนี่ยมาประมาณสัก ห้าพัน เกินไปเยอะเลยนะ
นั่นหมายความว่ามันทะลุปีหกสองไปแล้ว นะครับทีนี้ผมเนี่ยความจริงผมก่อนหน้านี้
ผมไปก็ไปไปเยี่ยมชาวบนมาเหมือนกันนะก่อนเกิดเหตุการณ์นะครับเราก็ไปคุยว่าหกสองมันเป็นยังไงนะฮะ
เราก็ไปถ่ายถ่ายรูปพระแม่กวนอิ่มท่านก็บอกว่าเนี่ย ท่วมถึง เกือบถึงเสียนพระแม่
ผมก็บอกลูกน้องว่า หาให้ได้สิอยู่ตรงไหนน้องก็บอกไม่ไม่อยู่ไม่รู้แล้วครับอาจารย์อยู่ตรงไหน
ก็เลยต้องไปหาพระลูกวัดว่ามาช่วยชี้หน่อยสิตำแหน่งพระแม่กวนอิ่ม
แสดงว่าปีหกสองเนี่ยรูปปั้นของพระแม่กวนอิมที่วัดประชารังสรรค์

ลูก ลูกศิษย์ ลูกศิษย์อาจารย์ที่มาอาจารย์ไปถึงเนี่ยท่วมเสียนครับ

จากนี้ต่อไปอย่างที่ผมเรียนข้างต้นว่าชาวบนเองชาวไทยเองก็ยังไม่ต้องกังวลในเชิงว่า จะตกมาจะซ้ำเติมในลักษณะซึ่งรุนแรงนะครับ ผมคิดว่าพายุลูกนี้น่าจะตกไม่มาก ครับแต่เพียงแต่ว่าอืม ตกไม่มากนะฮะ
แต่พอตอนนี้ท่านอ่วมแล้ว ใช่ มันจะหมดแรงแล้วเนี่ยมาเติมเนี่ย
เนี่ยตรงนี้เรากังวลแค่นั้นเองว่าเพราะฉะนั้นขอให้ผ่านไปได้นะลูกนี้นะครับ
คืออุบลเนี่ยผมตรวจสอบล่าสุดนะฮะอาจารย์ยี่สิบห้าอำเภอเนี่ย ท่วมไปสิบเก้าอำเภอ
เขาโอ้โหเขาหนักจริง

ผมว่าที่อุบลนี้อย่างต่ำเนี่ยเป็นเดือน
เป็นเดือนนะฮะ ครับเป็นเดือนกว่าจะเอาน้ำออก
วันนี้ สิบสาม ตุลา
โอ้โหช่วงนั้นเลย อย่างน้อยต้องเป็นเดือน ในการเอาน้ำออกจากอุบล เอาน้ำออกยังไงดีอะ ครับผม ตรงนั้นต้องเป็นเดือน ใช่ครับ
คือขณะนี้เองเนี่ย อุปสรรคสำคัญก็คือ ผมทราบมาหลังสุดว่าขณะนี้เองเนี่ย
ที่แก่งสะพือเนี่ยไม่มีการสูบน้ำไปแล้วคือไม่ไม่เราไม่ใช้เครื่องไปช่วยแล้ว
คือให้ไปธรรมชาติ ก็คืออยู่ พื้นที่ใต้เมืองอุบลไปก่อนที่จะลงแม่น้ำโขง แก่งสะพือคือ พื้นที่
ก็จะมีแก่งที่พวกเราไปเที่ยวกันแล้วไปถ่ายรูปที่เป็นหินประหลาดอยู่ในแม่น้ำ
เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตัวนั้นแน่นอน เวลา น้ำไหลผ่านมาจะเจอแก่งที่สูง ก็ทำให้ลงลงแม่น้ำโขงยาก

ถูกต้องก็มีตอนแรกมีหลายความคิดว่าจะระเบิดแก่งทิ้งเพราะชาวบนไม่ยอม
เพราะอันนี้คือนี่คือไฮไลท์ของของท่องเที่ยวนะครับก็คงไว้ผมก็เห็นด้วยว่าต้องต้องต้องควรคงไว้
แต่ว่าหาวิธีอื่นดีกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้วิธีอื่นยังไม่มีก็ต้องผ่านตรงนั้นที่เดียว
ครับเนื่องจากว่าล่าสุดเขาบอกว่าเครื่องสูบน้ำน้ำท่วมหมดเลย
เครื่องสูบน้ำที่แก่งสะพือก็ถูกน้ำท่วม

เพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลจากอุบลมาต้องข้ามแก่งสะพือ

ครับเขาก็หลายหน่วยงานก็ไปช่วยเพราะว่าแน่นอนว่า เห็นความจำเป็น

งั้นก็ได้เดี๋ยวต้องถามทางหน่วยงานอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงสถานการณ์
ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามจะ ใช้เครื่องผลักดันน้ำ
ที่สะพานประชาธิปไตยนะครับ

ก็แน่นอนพอผลักไปปั๊บเนี่ยไปอยู่ที่แก่งสะพือมันก็ผลักไม่ไม่ไหว
เพราะมันมันเนิน มันก็ไปเจอปัญหาคือไม่มีเครื่องสูบน้ำที่จะสูบออกไปเร็ว

อย่างนี้ควรจะต้องหาเครื่องสูบน้ำไปตรงนั้นไหมฮะ
ถ้ายังสามารถจะจะหาได้นะครับคือคราวนี้หลายเครื่องจมเนี่ยก็
ก็แน่นอนเราก็เห็นใจในหน่วยงานเนี่ยถ้าระดมได้เนี่ยมันก็จะทำให้มันบรรเทาได้เร็วขึ้น
เพราะว่าส่วนที่มาเติมที่เขาบอกแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะมาก มากเกินไปแล้วนะครับ
เพราะว่าสถานะอย่างที่บอกเนี่ยมันคงที่แล้วนะครับ
ก็คืออุบลรัฐก็ปล่อยมาเท่านี้นะหลากจากทางเหนือของแม่น้ำมูลก็ปล่อยมาเท่านี้
เพราะฉะนั้นระดับมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นแล้วมันคงที่เพราะฉะนั้นถ้าท่านเติมทางท้ายให้มันมากขึ้น
นั่นหมายถึงว่าระดับน้ำต้องลดลง ถูกไหมฮะ ประเด็นนี้มันเป็นหลักการอยู่แล้ว
แต่ถ้าไม่เติมมันก็ยาวเดือนหนึ่ง
ซึ่งแสดงว่าทางทางทางฝั่งของแม่น้ำโขงเขาเนี่ยในแม่น้ำโขงเนี่ย เขาไม่มีปัญหา ครับ ครับไม่มีปัญหา
ไม่เหมือนทางทางกรุงเทพหรือภาคกลางที่ว่าถ้า เจ้าพญาไปเจอน้ำทะเลหนุนสูงอะไรพวกนี้เขามีปัญหา ใช่ครับ
แต่ทางฝั่งแม่น้ำโขงของทางอุบลกับอีสานเนี่ยเขาไม่มีปัญหา ครับผม
เพียงแต่ว่าเราจะไล่น้ำ ผลักดันน้ำสูบออกไปให้เร็วได้ยังไงที่แม่น้ำโขง ถูกต้อง
เป็นรอบสิบปีอะฮะยังไงฮะอาจารย์ทำไมทำไมเราต้องเจอทั้งสิบปีทุกสิบปีเราต้องเจอ
คือคือความหมายก็ว่าปรากฏการณ์สภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยมันจะมาเสริมสิ่งที่เกิดขึ้น
เช่นอย่างกรณีปีนี้เองนะครับเป็นปีครบรอบ
ใกล้ๆสิบปีน้ำท่วมใหญ่ นะฮะลุ่มเจ้าพระยา
นั่นคือปรากฏการณ์ลานิญญาที่เราพูดกันประจำนี่แหละ
ก็คือปีห้าสี่ใช่ไหมที่ว่า ครบสิบปีถูกต้องใช่ครับ
ก็มาเกิดอีกทีหนึ่งครับอันนี้แน่นอนที่สุดว่า
มันผลพวงจากอากาศแปรปรวนเนี่ย
มันก็เป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งนะไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับ
ส่วนอื่นแน่นอนเรื่องของฝนที่มากขึ้น
เรื่องการแปลงสภาพอากาศมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว นะครับอืม
ประกอบกับที่เราพูดกันก็คือเรื่องผังเมืองอีก
ผังเมือง สิบปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับผังเมือง
อย่างนี้มันก็เป็น ปัจจัยสามปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลย
ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมแรงๆในลักษณะอย่างนี้นะครับ
ซึ่งเรื่องของผังเมืองคงไม่ใช่ที่อุบลที่เดียว
ถูกต้องแน่นอนกระจายไปหัวทุกหัวเมืองอยู่แล้ว
ขออนุญาตอาจารย์เดี๋ยวมาต่อช่วงหน้า

จะได้ลงรายละเอียดกันว่าเออเราจะแก้ไขปัญหายังไง
ประเทศไทยเราจะต้องจะต้องเออมันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดหรือเปล่า

สถานการณ์น้ำท่วมที่ประเทศไทยในช่วงเวลานี้ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ

ตามสถานการณ์น้ำท่วมในไทยกันนะฮะ

เดี๋ยวผมไปที่นนทบุรีก่อน

เพิ่งไปตรวจสถานการณ์น้ำท่วมที่นนทบุรี
คุยกับท่านผู้ราชการจังหวัดนทบุรีหน่อยนะครับ
ท่านผู้ว่าสุธีทองแย้มนะครับ

ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ

นนทบุรี หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรนะฮะท่านครับ
ครับก็น้ำน้ำมากครับน้ำมาก

มีจุดไหนอำเภอไหนที่ ได้รับผลกระทบบ้างครับ

ตอนนี้ที่ได้ประกาศภัยไปแล้วก็
อำเภอจากหกอำเภอ

อำเภอที่ไม่ได้ประกาศคืออำเภอไซน้อย

นอกนั้นก็จะประกาศหมดทั้งบางบัวทองบางกรวย
เมืองนนทบุรี เมืองเมืองนนทบุรี
แล้วก็อำเภอปักเก็ตอำเภอบางใหญ่ฮะ

นะฮะห้าอำเภอนี้ก็กินพื้นที่ สี่สิบสอง ตำบล

เพราะถ้าคิดเป็นครัวเรือนก็ประมาณสักที่สำรวจมา
ที่เฉพาะที่ได้รับผลกระทบก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าครัวเรือน

ท่านท่านผู้ว่าฮะส่วนมากจะเป็นพื้นที่ริมน้ำเจ้าพระยา
หรือว่าหรือว่ากินเข้าพื้นที่เศรษฐกิจต่างในตัวอำเภอแต่ละอำเภอ
ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ริมแม่น้ำกับริมคลอง

แล้วก็ไหลเข้าท่อแล้วก็ดันขึ้นบ้านเรือนประชาชน
บางส่วนก็ตรงที่ไม่มีแนวคันกั้นคลองก็ไหลบ่าล้นตลิ่งเข้าท่วม
นะครับ อันนี้ก็ก็จะจะมีอย่างเช่นคลองบางบัวทองอย่างเงี้ยที่เชื่อมต่อ

คลองอ้อมอ้อมน้อยนะฮะอ้อมนนท์อย่างเงี้ยนะครับก็
อันนี้ก็จะทำให้น้ำที่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยามัน มันเยอะก็ไหลเข้าคลอง
พอไหลเข้าคลองเสร็จก็ไปท่วมอำเภอด้านใน
แล้วคืออำเภออำเภอที่อยู่ริมเจ้าพระยาก็อย่างอย่างอำเภอเมืองอำเภอปากเกร็ดเนี่ย
อันนี้ริมฝั่งแม่น้ำส่วนอำเภอบางบัวทองที่เข้าไปเนี่ยมันมีคลองสาขา

บางบัวทองบางใหญ่บางกรวยเนี่ย ได้รับผลกระทบ

ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เรา ดำเนินการอยู่ในทุกวันนี้ก็คือการ
ผลักดันน้ำ ให้ไหลต่อจากนนทบุรีไปใช่ไหมฮะ
คือคือมวลน้ำเนี่ยมันมาก

มันมามาเต็มแม่น้ำถูกไหมฮะ
ตอนนี้เราก็ประสานกับทาง สำนักงาน ทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ

เพื่อที่จะ ให้เขาบริหารจัดการน้ำเนี่ย
โดยปล่อยน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยา นะฮะมาเนี่ยอย่าเกินสาม
เพราะว่าจริงแล้วถ้าเราดูจริงเนี่ยน้ำที่ไหลมาจากข้างบนเนี่ย

ถ้าเกินกว่า สามพัน เนี่ยจังหวัด
นนทบุรีก็จะเริ่มมีผลกระทบ
เราดูแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันจากจาก จาก เจ้าพระยามันก็จะต้องม

พันกว่าขึ้นก็มีผลกระทบกับกับสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่คุมแล้วก็
นนทบุรีนนทบุรีเนี่ยยังมีมี หลายหลาย หลายหลายกิโลที่ไม่มี
ผนังกั้นน้ำ เฉพาะเฉพาะที่เราสำรวจเนี่ยนะครับ โอ้โห
สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาของที่ผ่านนนท์เนี่ยทั้งหมดถ้าคิดเป็นเมตรเนี่ย
ห้าหมื่นแปดพันกว่าเมตรก็คือห้าสิบแปดกิโลทั้งสองฝั่งแต่ที่เราทำเขื่อนไปแล้วเนี่ย
ก็คือหมื่นหกพันกว่าเมตรก็คือ สิบหกกิโลยังเหลืออีก สี่สิบเอ็ดกิโลที่ยังไม่มีเขื่อนนะฮะ
คือไม่ไม่มีเขื่อนนี้เยอะกว่าที่มีเขื่อนนะฮะเนี่ยใช่ไหมฮะ มันก็ทะลักเข้ามาหมด ใช่ครับใช่
ก็ทะลักเข้ามาหมด คือทำให้น้ำเข้ามาพอน้ำเข้ามาบางส่วนที่เป็นที่เป็น บ้านเรือนห่างไกล
หรือในพื้นที่เกษตรเนี่ยอันนี้ค่อนข้างต้องยาก ครับ แต่ตรงที่เป็นเขตเศรษฐกิจอย่างเช่น
ศบาลนครปากเกร็ดเทศบาลนครนนท์เนี่ยซึ่งจะเป็นเศรษฐกิจไปมีบางส่วนมีแนวพนังกั้นน้ำ
บางส่วนไม่มีแต่ไม่มีเราก็สามารถที่จะเสริมกระสอบทรายเนื่องจากว่าอาศัยรั้วบ้านบ้าง
ใส่ขอบฟุตบาทบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นแนวกั้นแล้วก็เสริมกระสอบทรายขึ้น นะครับ
ที่จะกันน้ำจากแม่น้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมตัวตัวเมืองที่ที่เป็นเขตเศรษฐกิจของเรา
ท่านท่านผู้ว่าครับถ้าเกิดคำนวณดูจากสถานการณ์ต่างแล้วเนี่ย
คิดว่าในพื้นที่นนทบุรีชาวนนทบุรีเนี่ยต้องเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมขังแบบเนี้ย
น่าจะอีกนานเท่าไหร่ฮะ คือเมื่อเช้านี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาก็
ผมก็ก่อนท่านนายกจะมาถึงผมได้คุยกับท่านท่านอธิบดีกรมชนประธาน
ก็เป็นข่าวดีท่านอธิบดีกรมชลประทานบอกว่าน้ำเหนือเนี่ยตอนเนี้ยมันเลยจุดพีคละ
ก็คือน้ำที่ไหลลงมาจากแม่น้ำปิงแม่น้ำยมอะไรต่างเนี่ย
น้ำมันลดลงมารวมนครสวรรค์มวลน้ำก็ลดลง
มาผ่านเขื่อนเจ้าพระยามวลน้ำก็ลดลงนะฮะนั่นคือสัญญาณที่ดีแล้วว่า
ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักแปดร้อยเก้าร้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีทั้งสองฝั่ง
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ที่เราจะแช่นานเนี่ย
ก็จะน้อยลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ น้ำทะเล
ที่จะหนุนขึ้นมาด้วยเพราะอย่าลืมว่า ว่า
เราจะลอยกระทงแล้วฮะอีกเดือนหนึ่ง
น้ำเหนือไหลลงมาถึงแม้ว่าจะปริมาณน้อย
แต่น้ำทะเลหนุนสูงมันก็จะยกตัวสูงขึ้น
มันก็จะทำให้น้ำแช่อยู่นานอีกเช่นกันนะครับครับ
กลมนี่นี่น่าจะสักเท่าไหร่ครับท่านเดือนนึง
ผมว่าถ้าถ้าสัญญาณที่ดีเนี่ย
ถ้าเป็นไปอย่างท่านทิบดีว่าแล้วก็ไม่มีฝนลงมาเติม
ถ้าไม่สมมุติว่าไม่มีเลยไม่มีผลกระทบเลยเนี่ยอืม
หลัง ผมว่าหลังวันที่สิบหกเนี่ยสัญญาณจะเริ่มเด่นชัด
แล้วก็ไปถึงสิ้นเดือนน้ำก็จะเริ่มลดลงเรื่อยลดลง
คิดว่าแช่ไม่นานถ้าไม่มีน้ำอื่นมาเติมแล้วนะฮะก็จะแช่นานฮะ
ถ้าเร็วหน่อยก็สิ้นเดือนนี้น่าจะคลี่คลายได้แล้ว
คลายน่าจะคลี่คลาย แต่แต่ต้องต้องต้องอย่างนี้นะฮะคือ ครับ
น้ำในที่ที่จังหวัดนนท์เนี่ยถ้ามีน้ำท่าเนี่ย
ก็จะเป็นน้ำน้ำเหนือที่ไหลลงมาเราเรียกน้ำท่าเนี่ยนะฮะ ครับครับ
ก็จะขึ้นลงตามตามธรรมชาติ
ก็หมายความว่า วันนี้อย่างน้ำขึ้นเนี่ย
เวลานะฮะตอนเช้ารอบหนึ่งตอนเย็นรอบหนึ่ง
ตอนน้ำขึ้นน้ำก็จะเอ่อขึ้นมาแล้วก็จะไปล้นเข้าถนนเข้าท่วมบ้าน
แต่พอตอนน้ำลงปุ๊บนะฮะชุมชนที่เคยที่น้ำท่วม

เพราะน้ำจะลดลงมาใช้ชีวิตปก

ก็จะตกใจแต่แต่แต่ที่ที่ว่ามันมันไม่ธรรมชาติคือ
ครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ราชการจังหวัด
ฟ้าฝนสิบห้าตุลานี้ ว่าจะว่าจะหนักหรือเปล่าสำหรับทางนนท์เขานะ ครับครับ ครับ ก็ผมคิดว่ามาเข้ามาถึงภาคกลางแล้วเนี่ยน่าจะอ่อนกำลังแล้ว นะครับ ครับ
น่าจะฝนจะเริ่มไม่มากนะฮะก็คือสัญญาณเนี่ยจะดูจากเพชรบูรณ์เป็นหลักนะ
เพชรบูรณ์คือด่านแรกที่เข้าภาคกลางตอนบน เหนือตอนล่างที่เพชรบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ แล้วเขาจะลงป่าสักไง แล้วลงมาที่กลาง ครับ
เพราะฉะนั้นก็ดูตัวนั้นถ้าตัวนั้นไม่มีก็สบายใจได้น้ำเหนือนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่ามีสองประเด็นที่ที่ต้องจะต้องระมัดระวังนะครับ
เรื่องแรกเลยเนี่ยผมคิดว่า ปทุมธานีนนทบุรีรวมทั้งอยุธยาด้วยเนี่ย
ตอนนี้ระดับน้ำจากน้ำเหนือนะครับที่มาเนี่ยค่อนข้างจะทรง
แล้วก็อาจจะลดลงบ้าง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตั้งแต่ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ย อ่า
มันออกไปด้านข้างมันแตกคันมันแตกนะครับตรงตรงบางสมศรีเมื่อวานก็แตกใช่ไหม
แล้วก็อ่างทองก็แตกเข้าไปทุ่งบางประหัน มันลงข้างออก
เพราะฉะนั้นระดับที่อยุธยาจึงจึงไม่ค่อยเปลี่ยนครับนะครับหลายคนก็จะสังเกตก็
ผมไปเจอก็บอกอาจารย์ทำไมระดับไม่ไม่เพิ่มเลยบอกก็นี่แหละช่วยคุณไว้เนี่ย
เดี๋ยวจะไปลบบุรีท่าวุ้งอะไรก็เนี่ยที่ที่เป็นข่าวนะครับก็ต้องไปดูต่อไป
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แน่นอนนะครับว่า ทำให้น้ำตอนนี้ แม้ทางบนจะลดก็ตาม แล้วมีผลอะไรบ้างอาจารย์ ครับ
แต่น้ำมันไม่ไปไหนมากองอยู่เนี่ยปฐุมนนท์กรุงเทพมันไม่ไปไหนครับ
เพราะว่าน้ำอย่าลืมนะฮะน้ำในมหาสมุทรคือน้ำมหาศาลมากครับ
ถูกไหมน้ำท่าของเรานี่มีนิดเดียวเอง อืม
อิทธิพลน้ำหนุนจะสูงกว่ามาก นะเพราะฉะนั้นท่านจะอยู่อย่างเงี้ยผมว่าวันที่ยี่สิบหกท่านก็ไม่
เพราะฉะนั้นต้องรอจนสิ้นเดือนตุลาคมถูกต้องให้น้ำทะเลลงก่อน
ใช่ให้น้ำทะเลลงแล้วก็ดูซิว่าพฤศจิกาจะมีอีกไหม
ก็คือพฤศจิกานะไม่ใช่ตุลา
ก็จะทรงอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยอย่างนี้ครับ
จนกว่าเขาจะลดน้ำทะเลจะลดจริงนั่นแหละถูกต้อง
คุณถึงจะไล่จากเจ้าพญาออกไปได้หมด ครับ
นั่นคือส่วนที่ต้องต้องระมัดระวังเรื่องน้ำทะเลหนุนสูง
อาจารย์นครชัยศรีที่นครปฐมอะ อันนั้นทางฝั่งท่าจีนใช่ไหมท่าจีน เนี่ยนะ
ถูกต้องอันนี้หนักกว่า เพราะว่าปลายคลองปลายแม่น้ำของท่าจีนเนี่ย มันลงยาก ทำไมฮะ
ถ้าจีนก็ไปลงเจ้าพระยาเหมือนกัน

กว่าจะไปเนี่ยนะครับถ้าคุณภาคภูมิท่านทางบ้านจะดูศักยภาพแล้วก็การระบาย
เนี่ยมันอย่างเงี้ย มันอย่างเงี้ยเห็นไหม

คือไปลงผ่านนครชัยศรีปั๊บก็ก็เอ่ออยู่ตรงนั้นแหละ

เพราะเขาก็ไปเจออ่าวไทยที่น้ำทะเลหนุนสูงอยู่เหมือนกัน

ลงก็ลงยากแต่แถมหนุนก็หนุน
นะจะสังเกตเห็นว่านครชัยศรีนะครับ

ซึ่งทางเหนือเขาก็ยังเติมมาอยู่ใช่ไหมฮะเพราะเขาเพราะเขาต้องไหลมา ถูกต้องฮะเขื่อนกระเสียวก็ล้นล้นเขื่อนก็ระบายลงมา
เดี๋ยวผมขออนุญาตพักแป๊บเดียวได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะท่านที่อยู่ที่นครปฐมนครชัยศรีด้วยนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันเพิ่มเติมนะฮะว่าสถานการณ์น้ำของท่านเนี่ย
อาจารย์เสรีบอกอีกสิบวันใช่ไหม ครับประมาณนะครับ
อีกสิบวันท่านต้องระวังเลยนะฮะอีกสักครู่กลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่ที่นครปฐมนะฮะ
ฟังทางนี้หน่อยนะครับอาจารย์เสรีมีคำเตือนมาบอก
อีกสิบวันนะฮะท่านที่อยู่ที่นครชัยศรี
คือในฝั่งของแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
อาจารย์เสรีฮะก็คือเราเรามีเจ้าพระยา
ทางนครสวรรค์ครับ

ยุธยาปฐงปฐุมลงกรุงเทพอะไรนนทบุรีอะไรก็ว่ากันไป
อีกเส้นหนึ่งท่าจีนเนี่ย เขามาทางสายสุพรรณ ครับมาเข้าทางสุพรรณ
แล้วเข้านครปฐม เข้า สมุทรสาครนครปฐม ลงสมุทรสาคร
ไปออกทะเลอ่าวไทย อาจารย์เสรีบอกว่า ถูกต้องใช่ครับ
ชาวนครชัยศรีซึ่งตอนนี้ถนนถนนก็ท่วมอยู่
แต่ทำไมอีกสิบวันจะหนัก คืออย่างนี้ครับ เอ่อช่วงน้ำทะเลหนุนสูง
ตอนนี้ที่ท่านโดนอยู่นะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเนี่ยท่านโดนนักขนาดนี้นะครับแล้ว
เราลองจินตนาการว่า ปลายเดือนนี้นะครับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับ มันจะหนุนสูงกว่าที่ท่านอยู่ตอนนี้อีกสามสิบเซน
น้ำทะเลจะหนุนสูงเพิ่มอีกสามสิบเซน ครับปลายเดือนนี้
ประกอบกับขณะนี้เองเนี่ยน้ำเหนือที่เข้ามานะครับ ครับ
กว่าจะมาถึงท่านเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางประมาณเจ็ดวันถึงสิบวัน

เพราะฉะนั้นทั้งกระเสียวที่ปล่อยมา ก็ค่อยจะเข้ามา
เพราะฉะนั้นจุดนั้นเองเป็นจุดพูดง่ายว่า
วินาทีหรือเป็นนาทีก็ได้นะที่ท่านจะต้อง
มัดระวังเลยช่วงนั้น พอดีช่วงนั้น มันมาบรรจบกันพอดี
น้ำเหนือมาถึงน้ำทะเลหนุนสูง ชาวนครชัยศรี ครับ
ในอีกประมาณสิบวันข้างหน้าครับท่านต้องเจอ
น้ำที่มัน สูงผิดปกติกว่าณปัจจุบัน
ทำยังไงได้แก้ยังไงได้ไหมระบายอะไรได้ไหม
ยากมากเลยนะครับ ถูกต้องใช่ครับสิ่งที่ผมเป็น ยากมากเลย
ห่วงที่สุดก็คือสวนส้ม โอทรงขนอง ใช่ครับเราต้อง โอ้แถวนั้นส้มเยอะสวนส้มเยอะ
ผมคิดว่าชมรมรักแม่น้ำท่าจีนเนี่ยเข้มแข็งนะครับ สิ่งที่เขาเจอณตอนนี้ ถ้าเขาไม่เข้มแข็งเขาแย่กว่านี้เยอะเลย อืม
นะครับครับแต่ในขณะความเข้มแข็งของเขาเนี่ยแน่นอนว่า ขณะนี้เองเนี่ย
จะทำยังไงให้ลงไปเร็วที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเราต้องยอมรับ
เพราะน้ำทะเลมันหนุนอยู่ มันดันขึ้นมาอยู่ ใช่ครับ ไปไม่ได้
เอาเป็นว่าแจ้งเตือนกันเพื่อให้เตรียมความพร้อมกันแล้วกัน
ถูกต้องใช่ครับ ครับ ครับ นครชัยศรีนครปฐม อีกสิบวันข้างหน้า

ทุกผู้ชมครับ อาจารย์เสรีด้วยนะฮะเดี๋ยวเราแวะไปดูสถานการณ์การระบายน้ำ
แล้วก็เรื่องของน้ำต่างที่ภาคอีสานเพิ่มเติมหน่อยนะครับ

ท่านผู้มนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาของสำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะฮะ
ท่านผอเศรษฐพงศ์นะครับอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิแล้วก็สวัสดีครับ อาจารย์เสรีแล้วก็ ครับ สวัสดีครับผอ เจอกันบ่อย ครับ
ครับอ๋ออาจารย์เสรีบอกเจอกันบ่อย ครับ

ผอดูแลรับผิดชอบพื้นที่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างฮะ

ครับผมอ่าผมเศรษฐพงศ์พิงธรวัฒน์นะฮะ
ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะฮะ
จะดูแลรับผิดชอบพื้นที่ห้าจังหวัดนะฮะ

กอบด้วยจังหวัดนครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และก็อุบลราชธานีครับ
โอ้โหอุบลนี่กำลังอ่วมเลย

เส้นทางน้ำต่างการระบายน้ำต่างเพื่อไปออกแม่น้ำโขงเนี่ย
ตอนนี้เราใช้วิธีบริหารจัดการแบบไหนยังไงบ้างครับท่าน
ครับจากที่เราประสบปัญหาอุทธกภัยเนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่าเราเราโดนร่องร่องมรสุมนะฮะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยขยับขึ้นลงเนี่ยฮะ
ประมาณสักห้าครั้งนะครับ
ทำให้มีปริมาณฝนตกทั้งตอนบนของรุ่มน้ำมูล

แล้วน้ำเหล่านั้นนะฮะตอนบนของรุ่มน้ำมูลเนี่ย
เริ่มจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ไหลผ่านมาทางจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ

ส่วนรุ่มน้ำชีนะครับก็ตั้งแต่ชัยภูมินะครับ
ชัยภูมิไล่ลงมาขอนแก่นนะครับ
แล้วก็ไหลมาบรรจบแม่น้ำมูลที่จังหวัดอุบลรัชธานีเช่นกันนะครับ

ปริมาณฝนที่ตกช่วงนั้นนะครับทำให้มีปริมาณน้ำที่ทางตอนบนเนี่ย
ไหลมาสมทบที่จังหวัดอุบลรัชธานีเรานะครับ ครับ ส่งผลให้เกิดน้ำอ่า
ล้นตลิ่งนะครับฝั่งอำเภอวาลินชำลาบนะครับ
ตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบอยู่ที่ระดับเจ็ดเมตรนะครับ
เริ่มล้นตลิ่งเกินระดับเจ็ดเมตรเนี่ยวันที่สิบกันยานะครับอ่า
หลังจากนั้นเราโดนพายุโนรูครับพายุพายุโซนร้อนโนรูเข้ามา
เลยทำให้ได้รับผลกระทบหนักขึ้นไปอีกนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างนะครับ
เขตฝั่งอำเภอวรินชำลาบแล้วก็อำเภอเมืองนะครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยฮะระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด
ตรงสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ ในจังหวัดอุบลเราเป็นสถานีที่เราใช้เป็นตัว
วัดว่าอุบลจะท่วมหรือไม่ท่วมเนี่ยนะครับครับอ่าอยู่ที่ระดับฝั่งอำเภอวารินนะฮะ
อยู่ที่ระดับบวกเจ็ดปัจจุบันอยู่ที่ระดับอยู่ที่บวกสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง อุ้ย
นะฮะก็ล้นตลิ่งออกมาสี่เมตรห้าสิบเอ็ดเซน นะครับ โอ้โห
ตอนนี้ล้นตลิ่งมาอยู่สี่เมตรห้าสิบเอ็ดนะฮะฝั่งอำเภอ วาริน ครับ
ส่วนฝั่งอำเภอเมืองเนี่ยจะสูงกว่าฝั่งวารินหนึ่งเมตรนะฮะครับ
ก็เลยก็ล้นตลิ่งออกมาอยู่ประมาณสามเมตรห้าสิบเอ็ดเซนนะครับ คือที่ล้นตลิ่งทั้งหลายเนี่ย
ผอก็คือมันก็ทะลักเข้ามาในตัวพื้นที่ของชาวบ้านนั่นแหละ ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะเข้าท่วมบริเวณพื้นที่รุ่มต่ำนะฮะที่เป็นชุมชนนะฮะ
ที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำบริเวณริมแม่น้ำมูลนะครับ ครับ ครับ
อย่างนี้เราเราทำยังไงกันต่อเนี่ยหรือว่าสถานการณ์แบบนี้มันมันจะอยู่อีกนานแค่ไหนฮะ
ครับในในตอนช่วงแรกเนี่ยนะฮะเราบริหารจัดการน้ำโดยการจัดจราจรน้ำนะครับ
ครับนะฮะในตอนตอนช่วงที่น้ำมาเนี่ยเราจัดจราจรน้ำโดยอ่า
ช่วงแรกเนี่ยสายชีจะมาเยอะสายมูลยังยังน้อยกว่านะครับ
เราก็พยายามหน่วงน้ำที่เขื่อนราศีสลัยนะครับเพื่อไม่ให้ลงมาสู่อุบลนะฮะ
ให้เวลาของสายชีเข้าไปก่อนนะครับ อ่า จนปัจจุบันเนี้ยอ่าทั้งมูลทั้งชีก็
ก็ก็เยอะนะฮะ มาเยอะทั้งคู่แล้วก็เลยไหลมารวมกันที่จังหวัดอุบลนะฮะ เยอะทั้งคู่
ส่งผลให้อ่าน้ำล้นตลิ่งนะครับแต่ปัจจุบันนะฮะ
ระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด ที่จังหวัดอุบลเนี่ยฮะทรงตัวมาตั้งแต่บ่ายโมงของวัน
วันวันอังคารแล้วครับนะฮะอยู่ที่ระดับสิบเอ็ดเมตรห้าสิบเอ็ดเซน
ครับ มีอัตราการไหลผ่านนะครับอยู่ที่นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ นะครับตรงอำเภอเมืองเรารับได้เพียงแค่ สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ อ่าก็จึงทำให้เกิดล้นตลิ่งนะครับ อ่าท่านท่านผอฮะ ครับ
ถ้าจะบอกกับชาวอุบลเนี่ย เขาน่าจะอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วมแบบเนี้ย
น้ำขังเยอะแบบเนี้ย อีกนานเท่าไหร่ฮะ ครับจากอ่าจากการติดตามสถานีวัดน้ำท่านะครับ
ทางตอนบนของแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีนะครับ พบว่าแนวโน้มสถานการณ์เนี่ยเริ่มลดลงแล้ว ครับ
นะฮะลำสาขาของมูลเนี่ยเริ่มลดลงบางบางลำก็ต่ำกว่าตลิ่งแล้ว
ก็ยังสูงกว่าทางสายชีก็เช่นกันครับระดับน้ำเริ่มลดลงตามลำดับนะครับ
ทางตอนบนนะครับ ก็คาดว่า กรมชลประทานคาดว่าระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็น เจ็ด เราเนี่ยนะฮะ
ที่จังหวัดอุบลเนี่ยจะทรงตัวอย่างเงี้ยอีกประมาณสักสองสามวันแล้วจะเริ่มลดระดับลงนะครับ
แล้วก็คาดว่าจะกลับเข้าสู่ตลิ่งนะครับเข้าสู่ตลิ่งประมาณสักวันที่สิบสองพฤศจิกายน สิบสองถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ค่อย
อีกประมาณหนึ่งเดือนนะฮะท่านผอใช่ใช่ครับใช่ครับครับเอ๊ะเพราะว่าตอนเนี้ย
เนื่องจากว่าน้ำน้ำที่มันท่วมบริเวณจังหวัดทางศรีสะเกดมันก็แผ่ออกทุ่ง
ทางจังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดแล้วก็แผ่ออกไปทุ่งนะครับตอนนี้น้ำในลำก็มาเดี๋ยว
สักพักมันก็จะต้องน้ำที่แผ่ออกไปในทุ่งก็ต้องไหลกลับลงสู่ลำน้ำ
ก็ต้องมาที่อุบลเช่นกัน เราร่วมงานกับเขา อ๋อเห็นอาจารย์เสรี ครับ
เมื่อเมื่อสักครู่คุยกันที่ไหนนะอาจารย์ที่ว่าเครื่องสูบน้ำก็จมน้ำที่
ที่แก่งสะพือมีมีคนแจ้งมา แก่งสะพือ เราต้องใช้เครื่องสูบน้ำตรงนั้นไหมฮะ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
คืออย่างนี้ครับ ครั้งแรกเนี่ยเราติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนะครับ ยังไงฮะ
เครื่องผลักดันน้ำที่สะพานพิบูลมังสาหารนะครับ จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเครื่อง
แล้วก็ติดตั้งที่สะพานโขงเจียมนะครับ
ก่อนลงสู่แม่น้ำโขงนะฮะ ครับ อีกเก้าสิบหกเครื่องนะครับ
แล้วก็เรามีเครื่องสูบน้ำแบบไฮโดโฟลที่ติดตั้งบริเวณแก่งสะพือเนี่ย
ทั้งหมดอ่าสิบเอ็ดเครื่อง สิบเอ็ดเครื่องนะฮะ อ่าแล้วที่โขงเจียมเนี่ย
อ่าสี่เครื่อง นะครับอ่าปัจจุบันเอาที่โขงเจียมก่อนนะฮะ ครับ
ที่โขงเจียมเนี่ยเราเราถอนออกหมดแล้วทั้งเครื่องผลักดันน้ำ
ทั้งเครื่องสูบน้ำนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมเราถึงถอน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

ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง